เย็น อ่าเรื่องฮือฮาในโซเชียลนะคะ ครับ
เขาบอกว่ามีกำนันดัง

อยู่ดีโพสต์ภาพลูกสาวของตัวเอง

บอกว่าลูกสาวโสดสนใจจีบก็ติดต่อพ่อได้ละจ้า

คุณเกิดแบบนี้มันจะต่างอะไรกับการหาลูกเขยหรือเปล่า

พอกลายเป็นโอ้โหคนแชร์โพสต์กันเต็มเลยนะ
เหล่าบรรดาหนุ่มโสดก็เข้ามาโพสต์มาคอมเมนต์กันใหญ่เลยค่ะ

กำนันโพสต์หาลูกเขยแบบนี้เลยเหรอ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะติดต่อไปเลยค่ะ

ทราบชื่อต่อมาคือกำนันวิเชียนบุรณพันธ์ค่ะ

แต่ปรากฏว่าแหมอุตส่าห์ไปถึงบ้านไม่เจอกำนัน
และกำนันไปต่างจังหวัดไปเชียงใหม่ค่ะ
ก็เลยพูดคุยกับกำนันผ่านโทรศัพท์
กำนันกำนันทำไมเอารูปลูกสาวไปโพสต์แบบนี้ล่ะ

กำนันว่ายังไงคะรีวิวลูกสาวแบบนี้
นี่กำนันบอกเปล่าผมไม่ได้โพสต์
คุณนักข่าวและคุณน้ำแข็งใจเย็นฟังก่อน

แล้วลูกสาวเป็นคนเอาไปเล่น
ไปเล่นเสร็จแล้วลูกก็เอาเฟซบุ๊คชื่อผมนี่แหละ

โอเคแหละยอมรับลูกสาวผมโพสต์เอง

ทีนี้คุณในเมื่อโพสต์แบบนี้
เราก็ต้องไปหาลูกสาวกำนันหน่อยไหม
ถามลูกสาวหน่อยลูกสาวกำนันโพสต์จริงหรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปเลยค่ะ
ไปเจอค่ะคุณชนะภาบูรณพันธ์ลูกสาวกำนัน

แต่ว่าเธอยังสาวยังสวยอยู่เลย
รับบอกหนูโพสต์เองจริงแหละ
ก็ถือว่าตอนแรกกะจะแค่หยอกล้อพ่อเล่น
แต่กลายเป็นไปไปมาก็เลยคิดว่าเออไม่ลบโพสต์แล้วกัน
เพราะอะไรจะได้ถือเป็นการหาลูกเขยให้พ่อในตัวเลย
แล้วตัวเธอเองเธอยังไม่ได้แต่งงานไง
เธอเองก็รู้สึกว่าตัวเองอายุเยอะเพิ่มมากขึ้นแล้ว
ก็เลยอยากจะหาคู่ชีวิตดีแต่แต่บอกก่อนนะ
ต้องให้พ่อเป็นคนเลือกให้นะถ้าใครจะติดต่อมา
จะติดต่อมาทางเธอเองหรือทางพ่อเองก็ได้
แต่หลายคนบอกว่ากลัวเป็นถึงลูกสาวกำนัน

ตอนโพสต์แรกเนี่ยนะคนเข้าไปคอมเมนต์

กลัวพ่อกำนันยิง ไม่แต่คุณไม่ต้องกลัวแล้วนะ
เพราะว่าคุณเตยบอกว่าพ่อเป็นคนใจดีมีภาวะเป็นผู้นำ
แล้วพ่อไม่ได้เป็นคนมีอิทธิพลด้วย ค่ะ
พ่อเล่นโซเชียลไม่ค่อยเก่ง แล้วสมัคร เฟซบุ๊ก ไว้
แล้วหนูก็นึกสนุก ก็เลยเอารูปตัวเองไปลงในเฟซบุ๊คของคุณพ่อ
พ่อก็ไม่รู้ว่าลบยังไง มันก็เลยเป็นเรื่องมา
แล้วตอนนี้พ่อไปต่างจังหวัดลบไม่เป็นมันก็เลยติดไปด้วยค่ะ
แล้วเราตั้งใจจะลบไหมใหม่

ก็เห็นมีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะ ก็สนุกดี

เพื่อหานกคู่ไปในตัว อายุเยอะแล้ว
ก็อยากได้ที่มันแบบจริงจังจริงใจ
ค่ะ แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อมาทางคุณพ่อเนี่ย
ก็ต้องให้พ่อเป็นคนเลือก เดี๋ยวพ่อก็คัดมาเองค่ะไม่เป็นไร
นี่ก็คือโพสต์กะเอาฮาแหละแต่ถ้าเกิดได้จริงก็เอาอะ
เออ ก็บอกว่าแต่ยังไงเนี่ยหนุ่มๆที่ติดต่อมาเนี่ย
บอกนะผ่านคุณพ่อเธอก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวให้พ่อเป็นคนเลือกค่ะ